ตามความคืบหน้ากันต่อนะคะที่เมื่อวานเล่าไปว่ามันมีเหตุการณ์ยิงกันที่ลานจอดรถ
ผับกลางเมืองบุรีรำเลยค่ะจนทำให้มีคนได้รับบาดเจ็บสาหัส
ล่าสุดก็คือตำรวจจับตัวผู้ก่อเหตุได้แล้วนะคะผู้ก่อเหตุเนี่ยหนีกลับบ้านไปที่จังหวัดราชบุรี
แล้วบอกเหตุผลสั้นแค่ว่าสาเหตุก็คือเขม่นกันในผับ
สาเหตุแค่นั้นเลยอะค่ะถึงขั้นยิงกัน นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
ก่อนที่จะเกิดเรื่องกลุ่มคนเจ็บเขาเดินไปที่ลานจอดรถ
มีสามคนนะคะผู้ชายสองผู้หญิงหนึ่ง และกล้องวงจรปิดตัวเดิมจับภาพ
กลุ่มผู้ชายที่เป็นผู้ก่อเหตุเดินกันมาสามคนนะคะ
เดินตามกลุ่มคนเจ็บไปสักพักกลุ่มผู้ชายที่ใส่เสื้อยืดสีดำ
วิ่งหนีแล้วก็มาล้มตรงข้างประตูรถ นี่ตรงนี้ค่ะ
ภาพนี้ก็น่าจะโดนยิงแล้วอะนะคะ แล้วก็จะมีรถเก๋งวิ่งผ่านไป
นี่คือคนเจ็บค่ะนายสักกรินดินรมรำหรือคุณต่อ
อายุยี่สิบหกปีเป็นมือระนาดเอกวงวรินสิน
ถูกยิงตั้งห้านัดนะคะบาดเจ็บสาหัสนะคะ
เหตุการณ์คือตีสองเมื่อคืนสิบห้าพฤศจิกายน
ตำรวจสพเมืองบุรีรำร่วมกับตำรวจจังหวัดราชบุรี

นายจิรพงศ์ระพีพรอาภาอายุยี่สิบเก้าปีเขาหนีกลับบ้านที่ราชบุรี

คือชุดสืบสวนสพเมืองบุรีรำ
นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพด้วยนะคะ
ลานจอดรถหน้าผับที่เกิดเหตุตามภาพในกล้องวงจรปิด
ระหว่างทำแผนผู้ก่อเหตุหน้านิ่งสีหน้าเรียบเฉย
ตัวนายเจรพงศ์ผู้ก่อเหตุรับสารภาพ
ว่ายิงนายสักกรินจริง
อ้างว่าสาเหตุก็แค่คำเหม็นกัน
คือไปเที่ยวผับแล้วเมาแล้วเขม่นกันค่ะ
ไม่เคยรู้จักกันเลยนะพี่อุ๋ยไม่เคยมีเรื่องกันด้วยนะคะคุณผู้ชม
แค่ไปเจอในผับแล้วเขม่นแล้วยิงเขา
คือพอออกมาเจอเขา

หยิบปืนในรถแล้วยิงใส่แบบไม่ยั้งเลย โอ้โห

นี่จิรพงศ์บอกไม่รู้ว่ายิงไปกี่นัด

ยิงเสร็จขับรถหนีไปราชบุรีกับแฟนสาว

ทำแผนอยู่สักประมาณยี่สิบนาที

ถืออะไรมาจากรถไม่รู้แล้วปีเข้ามาผมก็เลยยิงเลย ตรงเนี้ยครับ ตรงนี้เลย ท่าเดียวกันใช่ไหม ใช่ครับ ปั้งแรกที่พูดที่เอาทำท่าปั้งเสร็จ ก็ยิงรัวเลยแล้วก็ รัวกี่นัด รัวไม่ได้ไม่รู้ครับเมาครับ เมาไม่รู้กี่นัด คือทะเลาะกันในผับใช่ไหม หรือว่าเขาหาเรื่องเราก่อน นี่น่ากลัวมาก
นะฮะ คือนี่ขนาดไม่ได้เอาปืนเข้าไปในผับนะ
ถ้าเข้าไปในผับนี่เอาปืนไปด้วยสงสัยจะยิงกันตายในผับหรือเปล่านะฮะ

คือแม่เนี่ยของคนเจ็บบอกว่ายังทำใจไม่ได้นะครับ

ตอนนี้ถึงกับต้องจุดทูบนะฮะ
ขีดอันตรายอาการปลอดภัย
แม่บอกว่าหมอผ่าตัดเอาหัวกระสุนออกให้กับลูกชายแล้วนะครับ
เพราะกระสุนเนี่ยไปโดนอวัยวะหลายแห่ง
โดนกระเพาะอาหารด้วยโดนลำไส้ด้วย

อยาก
อยากจะรู้ว่ามันทำลูกเราอะไรขนาดนั้นค่ะ
มันทำทำไมทั้งที่เรื่องบาดหมางกันก็ไม่เคยมีอะค่ะ

แค่มันทำแค่นั้นวิ่งหนีมามันก็น่าจะน้ำใจมันแล้ว
มันยังมายิงซ้ำให้ลูกเราเป็นขนาดนี้
ก็ยังไงก็ไม่ยอมมันหรอกค่ะเอาให้ถึงที่สุดแหละค่ะ
วันนี้พ่อของคนเจ็บกับญาติญาติมาที่สพเมืองบุรีรำนะครับ
หลังจากได้ข่าวว่าตำรวจเนี่ยจับตัวคนก่อเหตุได้แล้วนะครับ
ก็ตั้งใจจะมาดูหน้าผู้ต้องหาที่ยิงลูกชายจนบาดเจ็บสาหัสแล้วฮะ

บอกปกติลูกชายเป็นนักดนตรีไทยไม่ออกไปเที่ยวที่ไหน
คืนวันเกิดเหตุที่บ้านมีงานฉลองวันคล้ายวันเกิด
ทีนี้เพื่อนของลูกชายที่มาเขาก็ชวนกันไปเที่ยวผับต่อ
ทีแรกลูกชายไม่ไปเพราะว่าไม่มีรถไป
แต่เพื่อนเขาอยากให้ไปด้วยก็เลยตัดสินใจเอ้าขี่จักรยานยนต์ไปก็ได้นะครับ
สุดท้ายเนี่ยก็นี่แหละไปถูกยิงจนบาดเจ็บสาหัส
พ่อบอกว่าอยากให้ตำรวจนะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดกับคนที่ก่อเหตุทุกคน
เพราะพ่อบอกที่เห็นในกล้องวงจรปิดเนี่ยไม่ได้มาคนเดียว
นี่นะฮะเชื่อว่าอาจจะมีมากกว่าสามคนด้วยหรือเปล่า
เพราะว่าเพื่อนลูกชายบอกว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุความจริงเข้ามากันเจ็ดแปดคนนะ

ครับตำรวจแจ้งข้อหานายจีรพงศ์มือยิงนะครับพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา เรื่องการพาและมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมายด้วยนะครับปืนตอนนี้ยังหาไม่เจอ ผู้ต้องหาบอกว่าก่อเหตุแล้วก็เอาไปโยนทิ้ง
หลบหนีนะครับกำลังตามหากันอยู่ เพื่อนอีกสองคนที่มาด้วยกันนะครับผู้ชายหนึ่งผู้หญิงหนึ่งนะฮะ คนหนึ่งก็เป็นแฟนของเขาชื่อนางสาววราพรเนี่ยอายุยี่สิบห้าถูกแจ้งข้อหาร่วมกันพยายามฆ่า
อีกคนนึงนายทวีศักดิ์อายุสามสิบแปด ตอนนี้ได้ออกหมายจับแล้วนะฮะ
ยังไม่ได้ตัวนะครับถูกแจ้งข้อหาร่วมกันพยายามฆ่าเหมือนกัน
เพราะหลังจากเกิดเหตุเนี่ยมือยิงคือนายจิรพงศ์เขาบอก
เขาขับรถไปกับแฟนสองคนกลับไปที่ราชบุรี ค่ะ